มสี่นะฮะเด็กนักเรียนฮะเลิกเรียนและขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านนะฮะ
จะข้ามทางแยกจังหวะนั้นเก๋งมาทางตรงโอ้โหชนมอเตอร์ไซค์อย่างจัง
ทำให้นักเรียนตายหนึ่งบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนะครับ
ส่วนรถเก๋งเองก็พุ่งถลายเสียหลักไปชนรถที่จอดอยู่หน้าร้านขายของชำ
โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับ
แต่ว่ามีคลิปวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ

เฉียวชนกับมอเตอร์ไซค์ของนักเรียนมสี่บริเวณทางข้ามสี่แยกวัดใจบนถนนสายร้อยเอ็ดนะครับโพนทอง
ของลูกค้าร้านชำแล้วก็มาชนกระบะของเจ้าของร้านนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้นักเรียนชายชั้นม.

คือนายปรีชาอายุสิบหกปีนะครับ
ส่วนวัยรุ่นชายอายุสิบหกปีอีกคนนึงนะครับ
ซึ่งเป็นคนซ้อนนอนหมดสติบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลโพนทองนะครับ
โดยมีกล้องวงจรปิดอีกมุมฝั่งตรงข้ามสี่แยก
บันทึกภาพหลังเกิดเหตุไว้ได้
จะเห็นว่าคนเจ็บเนี่ยซึ่งเป็นคนซ้อนเนี่ย

นี่จังหวะนี้นะฮะเป็นกล้องอีกมุมหนึ่งนะครับ
ขณะที่คนขับเก๋งหมายเลขทะเบียนกไก่ททหาร ค่ะ
กาลสินไม่ได้หลบหนีไปไหน
นี่คุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะฮะ
เมื่อกี้เห็นกลิ้งไปตรงถนนแล้วนะคุณ

ตำรวจสพโพนทองควบคุมตัวเอาไว้นะครับ
สอบสวนแล้วก็ต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะฮะ
แล้วก็จะสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ

เป็นถนนออกจากหมู่บ้านตัดกับสายหลักร้อยเอ็ดโพนทอ

ลักษณะมันเป็นทางโค้งขึ้นเนินก่อนถึงสี่แยก

นักเรียนชาวบ้านต้องใช้เส้นทางนี้ข้ามสี่แยกเพื่อเข้าหมู่บ้านเป็นประจำ
ชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะฮะ
ตายเนี่ยโอ้โหอย่างน้อยเดือนละครั้งเลยคุณ
โหนี่มันเฉลี่ยเดือนละศพเดือนละศพ
นี่มันเป็นเรื่องใหญ่ที่มันต้องหาทางแก้ไขแล้วนะ

จริงเราไปคุยกับทางผู้ประสบเหตุนะคะ
เจ้าของร้านกระบะร้านชำเนี่ยนะคุณเลิศลักษณ์เนี่ยนะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นน่ะนะกำลังขึ้นรถ

เอ้ารถเก๋งมาเฉียวมอเตอร์ไซค์อะ
แล้วเด็กเจ็บสองคนห่างจากร้านไปแค่สามร้อยเมตร

ใช่คือตกใจแล้วก็ร้องแบบดังสุดเสียงเลยนะ

มันจะมีเหตุไฟไหม้ไฟลุกขึ้นมาอีกหรือเปล่า
อ้าวยังโชคดีนะที่ตัวเขาไม่ได้รับบาดเจ็บ
และยังโชคดีนะคุณจริงเขาอยู่ใกล้รถนะ
แต่ไม่ได้เจอจุดที่รถเก๋งขาวเนี่ยพุ่งมาชนพอดี ผมก็ห้องแล้วผมเหลียวเบิ่งพอดีเพราะมันต่ำกันผมก็เหลียวไปดิเห็นรถเก๋งไถอ่ารถเก๋งเนี่ย ไถ
รถเครื่องมาตกพี่แหละครับมาบ่เป็นที่หกสิบเมตรคุณหมอตำอยู่สี่แยกคุณเหรอครับเรามันมาตำไอ้มองมองจอดรถมามาตำรถเครื่องลูกค้าอยู่นี่ครับรถเครื่องมูลด้วยปุ้ยรถเครื่องก็รถเก๋งพุ่งตำรถผมอีก

ผมก็กระแทกผมไปเจ้าผมอยู่ในรถ
ผมก็ค่อยหมุนกระจกออกผมย่านไฟไหม้รถ เราสอบ

โอ้โหให้หน่วยงานเข้ามาแก้ไขหน่อย

สัญญาณไฟเจอแยกวัดใจพอดีนะฮะ
อยากให้ทำยังไงก็ได้นะฮะให้จุดตรงนี้

คุณไม่เกิดอุบัติเหตุคนเจ็บคนตายอีกนะฮะ